คุณผู้ชมคะไปดูจากแถลงของสบคเนี่ยนะคะ
ทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบคเนี่ย
แถลงถึงยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หน่อย
วันนี้เพิ่มมานะคะในไทยเพิ่มมาห้าสิบรายค่ะ
แล้วใน ห้าสิบ รายนี้ก็แบ่งออกเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่เคยไปสัมผัสผู้ป่วยเดิมเนี่ย
มี ยี่สิบเจ็ด ราย ส่วนกลุ่มผู้ป่วยใหม่เลยเนี่ยนะคะ มี สิบห้า ราย
ใน สิบห้า รายนี้จะแบ่งออกเป็นคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยสามราย
แล้วก็คนที่ไปในสถานที่ชุมชนสถานที่แออัดสามราย
กลุ่มอาชีพเสี่ยง ห้า ราย แล้วก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ สี่ ราย
อันนี้คือรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น สิบห้า รายของกลุ่มใหม่เนี่ยนะคะ
ส่วนกลุ่มที่รอการสอบสวนว่าไปติดมาจากไหนเนี่ยมีทั้งหมด แปด ราย
แล้วในจำนวนนี้มีสี่รายที่พบจากการค้นหาเชิงรุกในจังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะ
อันนี้คือตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ที่เพิ่มขึ้นมา
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบสาม ราย
แล้วก็วันนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งศพนะคะ
รวมแล้วในไทยมีผู้เสียชีวิต สามสิบสาม ราย
ซึ่งหนึ่งศพที่เพิ่มเติมเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงไทยอายุ สี่สิบสาม ปี
ประกอบอาชีพค้าขายซึ่งก็มีโรคประจำตัวค่ะ
เข้ารับการรักษาตั้งแต่ หก เมษายนที่โรงพยาบาลในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ด้วยอาการไข้สูงถ่ายเหลวอาเจียนแล้วก็ความดันโลหิตต่ำ
ทีนี้หมอก็ใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วก็ไปพบอาการปอดอักเสบรุนแรง ครับ
เสียชีวิตวันที่เจ็ดเมษายนแปลว่าอยู่โรงพยาบาลวันเดียวนะคะ
ผู้ป่วยสะสมยอดรวมทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
แล้วก็รักษาหายกลับบ้านแล้ว หนึ่งพันสิบสาม ราย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะคะ
แล้วก็เก้าจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
คือกำแพงเพชร ชัยนาท ตราด น่าน บึงกาฬ พิจิตร ระนอง สิงห์บุรี แล้วก็อ่างทองนะคะ
หมอทวีสินบอกว่าสถานการณ์แบบนี้
ไทยเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนเนี่ยจะเห็นว่าไทยยังอยู่ระดับทรงๆอยู่นะคะ
แต่ว่าเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียก็ยังมีความรุนแรงของโรคสูงมาก
เลยเป็นสาเหตุที่ไทยเราต้องให้ความสำคัญกับการเดินทางกลับประเทศไทยของคนไทยในช่วงนี้ด้วย
แล้วในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีไฟล์ทบินนำคนไทยกลับจากเนเธอร์แลนด์มา สิบห้า คน
สิงคโปร์ สิบแปด คน กลับมาแล้วเนี่ยจะต้องถูกกักตัวอยู่ในสถานที่ของรัฐอีก สิบสี่ วันนะคะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้จะมีคนไทยจากรัสเซียกลับมา สามสิบห้า คน
จากญี่ปุ่น หนึ่ง คนกลับเข้าประเทศ แล้วก็ความคืบหน้าเรื่องการนำเด็ก เอ เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนจากสหรัฐอเมริกากลับไทยเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานของฝ่ายความมั่นคง
เพราะว่าสหรัฐเองจะนำเครื่องบินมารับกำลังพลของสหรัฐที่อยู่ในไทยด้วย
ก็จะต้องดูความชัดเจนนะคะว่าจะได้กลับเมื่อไหร่น่าจะทราบเร็วนี้

ใช่ค่ะแล้วก็การดำเนินคดีกับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งออกนอกเคหาสถานช่วงเคอร์ฟิลล์เนี่ย
ดำเนินคดีไป หนึ่งพันแปดสิบสาม คดี แล้วก็ตักเตือนไป หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนนะคะ
ดูตัวเลขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสมทั่วโลกนะครับ
ก็ตอนนี้มีผู้ป่วยทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รายนะครับ
ผู้เสียชีวิต เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ราย
แล้วก็ที่หายดีกลับบ้านแล้วก็ สามแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก รายนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งของไทยและก็ของต่างประเทศด้วยนะครับ